ไปดูความคืบหน้าอีกคดีหนึ่งนะครับคดีที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับ
เมื่อวันสองวันก่อนนะครับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
แทงนางสมใจถามพันธ์วัยห้าสิบสี่ปีจนเสียชีวิตอยู่ในสวนริมตลิ่งลำห้วยโสม
เพิ่งพบศพเมื่อวันก่อนแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาสามวันแล้ว
ค่ะเพราะว่าผู้ตายเนี่ยก็หายไปนะฮะแต่ที่บ้านเนี่ย
ก็จะไม่ค่อยติดใจอะไรเวลาที่ผู้ตายเขาหายไปวันสองวันหรือสามวัน
อืมเพราะชอบมานอนที่เพิงพักแถวในไร่ในสวนค่ะมาทำไร่ทำสวนอะไรอยู่แถวเนี้ยนะครับ
สุดท้ายแล้วถูกยิงเสียชีวิต คนก่อเหตุคือน้องชายของลูกสะพ้าย อืม ค่ะ
ซึ่งความจริงก็เลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็ก พอโตมาเนี่ยฮะผู้ต้องหาเนี่ย
ผู้ตายเขาก็คอยให้เงินให้ทองส่งเสียดูแลโตมาจะมีเมียให้ยืมเงินไปนะฮะ
เพื่อที่จะไปขอเมีย สุดท้ายก็ไม่คืนก็ทวงกันอยู่เรื่อย
ก็เลยไปยิงเขาตายค่ะอ่าบอกว่าแค้นที่คอยทวงอยู่เรื่อย
แล้วพูดจาเสียดสีแต่ล่าสุดวันนี้ผู้ต้องหาคนนี้ฮะ
นายประจักษ์วายโยเนี่ยอายุสามสิบสองปีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย อ้างเพิ่มนะ
บอกว่าความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินที่บอกว่าให้ผมยืม
เพื่อไปแต่งงานแล้วมาทงมาทวงอะไรหรอกมันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ที่ไปแต่งงานเนี่ยผู้ตายเนี่ยเขาบังคับผม
บังคับผมให้ไปแต่งงานทั้งทั้งที่ผมไม่อยากแต่ง ผมจะเลิกก็ไม่ให้เลิกนี่ฮะ
อ่าก็อ้างไปนู่นเลยนะฮะโอ้โห สงสารก็แต่เมียแต่ลูก นี่ฮะ
วันนี้ตำรวจที่อุดรธานีนะครับคุมตัวนายประจักษ์
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะหลังจากที่ก่อเหตุแล้วหลบหนีไปนะฮะ
หลบไปอยู่ที่นู่นที่บ้านเกิดอุบลรัชธานี
แล้วชุดสืบสวนก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับจุดแรกที่คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือบริเวณสวนริมตลิ่งลำห้วยโสม ผู้ตายเขาจะมานอนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่เป็นประจำ
นายประจักษ์อ้างว่าวันเกิดเหตุนะครับ มาจอดรถจักรยานยนต์อยู่ที่ทางเข้า
แล้วก็เดินเท้าเข้าไปถือปืนเข้าไปด้วยย่องไปหาผู้ตาย
ตอนนั้นเก้าโมงเช้ายี่สิบสามเมษายนถือปืนขึ้นไปที่เพิงพัก
แล้วก็ยิงใส่ไปที่มุ้งหนึ่งนัดเพราะตอนนั้นคิดว่าผู้ตายยังนอนอยู่ในมุ้ง
แต่ปรากฏว่าผู้ตายตอนนั้นเขาไปยืนอยู่ริมลำห้วยพอได้ยินเสียงปืน
นางสมใจก็ส่งเสียงร้องโวยวายทำให้นาย ประจักษ์ผู้ต้องหาเนี่ย
ได้ยินเสียงแล้วก็รู้ว่ายืนอยู่ตรงริมห้วยก็เลยวิ่งไปหาเขานะครับอ่า
แล้วก็จ่อยิงเขาที่กลางหลังหนึ่งนัดแล้วก็ยิงซ้ำอีกหนึ่งนัด
จนสุดท้ายเขาก็ล้มฟุบแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะฮะ อีกสองสามวันอะ
ถึงมีคนที่ ติดตามหากันนะครับแล้วก็มาพบศพตรงนี้นะครับ
ระหว่างการทำแผนก็มีชาวบ้านกับญาติของผู้ตายมาดูกันเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยเฉพาะน้องชายของนางสมใจผู้ตายนะครับที่มาดูการทำแผน
แล้วก็ยังทำใจไม่ได้ที่พี่สาวต้องถูกนายประจักษ์ยิงเสียชีวิต

มามามาคุยกับแกหน่อยมาแล้ว ญาติญาติญาติ ใจเย็นๆใจเย็น
เพื่อนเพื่อนเพื่อนฟังกูเฮ้ยเพื่อน

แล้วโอ้ยกูไม่รักแล้วมึงกอดกู พอแล้วมึงทีนี้เนาะ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้กุญแจ
อย่าปล่อยมันนะแจคอยค่ะอย่าปล่อยมันนะ กูเขียนกูแก่นะมันอยู่น้ำกูมาตั้งกี่ปีแล้ว มันอยู่กับใหญ่กูอยู่กับกู กูเขีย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

ยายามจะเข้าไปทำร้ายเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาต้องมากันตัวไว้เขาไม่ได้เป็นห่วงผู้ต้องหา
หนักเข้าเกิดตายขึ้นมายุ่งไปอีก ใช่ไหมเนี่ยฮะ ส่วนตัวนายประจักษ์ผู้ต้องหานะครับ ไม่ได้อีก
เนี่ยเคยสารภาพเบื้องต้นบอกว่าทำไปเพราะคับแค้นใจอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยชอบมาทวงเงินสามหมื่นบาทที่ให้ยืมไปแต่งงาน
แล้วยังไม่ได้คืนนะครับ แต่วันนี้ครับ ที่ทีมข่าวของเราได้คุยด้วยเนี่ย
นายประจักษ์บอกว่าก็เพราะกดดันแล้วก็คับแค้นใจจริงจนเกิดอารมณ์ชั่ววูบนะ
เรื่องเงินสามหมื่นบาทเนี่ยนายประจักษ์บอกว่าวันนี้ที่บอกกับเรานะ
บอกว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมูลเหตุ แต่มันเกิดจากความคับแค้นใจที่สั่งสมมานาน
ที่ถูกนางสมใจผู้ตาย บังคับให้แต่งงานอยู่กินกับภรรยาคนนี้
คนปัจจุบันเนี่ยที่ว่าต้องใช้เงินสามหมื่นบาทไปแต่งงานเนี่ย
อันนี้เขาอ้างนะ นายประจักษ์บอกว่าตัวเองไม่เต็มใจจะแต่งงาน
บอกกับผู้ตายไปหลายครั้งแล้วว่า ไม่อยากอยู่กับผู้หญิงคนนี้
ส่วนแม่ยาย ก็ไม่ยอมรับเขา เขาไม่อยากแต่งงานไปอยู่ด้วย
แต่ผู้ตายก็ยังบังคับให้ตัวเองเนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้
พอแต่งไปอยากเลิกอยากกลับมาอยู่บ้านผู้ตาย
คือผู้ตายเนี่ยเขาเลี้ยงดูในฐานะเป็นน้องชายของลูกสะพ้ายเขามาตั้งแต่เด็ก
ให้อยู่ให้กินอยู่ในครอบครัวเหมือนกับลูกหลานคนหนึ่งอะ
ตัวเองก็ถูกบังคับให้แต่งงานออกจากบ้านไปไปอยู่บ้านแม่ยาย
ไม่อยากอยู่แล้วก็อ้างว่าอยากจะเลิกอยากจะย้อนกลับมาอยู่บ้านกับ นางสมใจผู้ตายอีก
แต่ผู้ตายก็ไม่ยอมไม่ให้กลับมาอยู่ที่บ้านอีก
ก็เลยคับแค้นใจมาตลอด ก็เลยก่อเหตุไปยิงเขาตาย

ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ

คือไปหาพ่ออยากจะ

นะครับ

ของ นาง

แล้วแต่อยากจะ

ทำไมไม่คัด

ตั้งหลายปี แล้วจะมายิง
เขาตายอะไรตอนนี้ ค่ะ
ตายชี้ไปทาง

ใจ ต้องมาอยู่

คนหนึ่งให้อยู่ที่บ้านช่วย

ที่หมู่บ้าน ก็เห็นว่าก็

เมื่อวานก็

งงาน ก่อนจะแต่ง

งงานกับเธอด้วยซ้ำ

เธอ ถ้าสิ่งที่นายประ

กันว่า ถ้าไม่รัก
ไม่ชอบเนี่ย

มามั่นหมาย

ทำไมค่ะอ่าสิ่ง

ถ้าเป็นแบบนี้

คืนไปเลย เดี๋ยวเธอจะ

แล้วจะไม่ไปประ

เอาเอง ออกจากคุก

อยู่ด้วยกันแล้ว ลูกคน

อก เพราะว่า

ค่ะ

อืม มันบ่แม่นเฮา

นี่ฮะ